เรื่องราวข่าวสารเนี่ยเราก็มีให้ได้ติดตามและนอกจากนี้นะครับ
เราเนี่ยยังร่วมด้วยช่วยกันกับผู้ประกอบการร้านค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านอาหารนะครับ
ฝากร้านมาได้กับทางแฟนเพจไทยรัฐทีวีนั่นเอง
เนี่ยฮะเรามีกิจกรรมกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้เราคัดสรรมาแล้วแล้วก็จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมร้านแรก
เป็นร้านอะไรไปดูกันเลย
นี่ครับนี่คือร้านนี้มีชื่อว่าร้านครัวสบายใจ
ใครอยากสบายใจต้องมาร้านนี้เพราะว่าเขาพร้อมเสิร์ฟอาหารดีถึงมือคุณนะครับ
เขาการันตีเลยนะว่าอาหารรสชาติดีกินแล้วติดใจ
เมนูแนะนำของพี่แกก็คือยำปลาดุกฟู กระพงน้ำปลาและกระพงผัดจา
ที่สำคัญนะครับเขารับโครงการคนละครึ่งด้วยนะ
รวมไปถึงเราชนะเราก็จัดการกันได้นะจ๊ะ
ไม่ว่าจะโครงการไหนของทางภาครัฐเขาร่วมด้วยหมด
ใครสนใจก็สั่งซื้อผ่านทางช่องทางนี้ที่เราขึ้นหน้าจอให้นี่เลย

ถ่ายรูปไปเลยหนึ่ง สอง สาม แอะ ค่ะแชะ อ่า
ถ่ายเสร็จแล้วหรือบางคนอุ้ยวิ่งมาถ่ายไม่ทัน
คุณผู้ชมจำแค่ชื่อแฟนเพจไทยรัฐทีวีคุณเข้าไปเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ค่ะ
เพราะเราจะมีกิจกรรมดีแบบนี้มาบอกกัน
รวมไปถึงผู้ประกอบการร้านค้าไหนอยากจะให้เราช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยโปรโมท
คุณก็แค่ส่งข้อมูลมาทางอินบล็อกของแฟนเพจไทยรัฐทีวีเท่านี้ก็ได้ฝากร้านกับเราแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะพวกเรายินดีมากที่จะช่วยคุณผู้ชมเนี่ยโปรโมทสินค้ารีวิวสินค้าแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
กับฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดแล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน